กลับมาดูความคืบหน้าคดีวัยรุ่นที่เปิดศึกดวลปืนกันกลางเมืองอุบลราชธานีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้เนี่ยหนึ่งในผู้ก่อเหตุรับสารภาพนะคะว่าเป็นมือยิงนะคะ
แล้วก็เปิดฉากยิงก่อนด้วยทำให้เกิดศึกนะคะยิงกันสนั่นเมือง
อย่างที่เราเราท่านทราบกันนี่แหละค่ะ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีคุมตัวนายอภิวัฒน์นามสิรินะคะหรือว่านายโชค
ซึ่งเป็นกาดร้านเอกมัย สี่เจ็ดแปด นะคะ ออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ที่หน้าสถานบันเทิงกลางเมืองอุบลราชธานี คือเจ้าตัวเนี่ยยอมรับบอกว่าเป็นคนยิงนายโชคทวัฒน์พันธุกว้างหรือว่าเป็ดนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งขามใหญ่จนเสียชีวิต แล้วเป็นคนเปิดฉากยิงนัดแรกนะคะระหว่างสองกลุ่มก็เลย เรียกว่าตอบโต้กันไปมา
ก่อนหน้านี้ทั้งสองกลุ่มไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนแต่ระยะหลังมีเรื่องเข้าใจผิดก็โต้เถียงกันไปมาใน เฟซบุ๊ก ค่ะจนเป็นที่มาของการนัดเคลียร์กันแล้ววันนั้นเนี่ยตอนที่เคลียร์กันในร้านพญายอเคลียร์ไม่ลงตัวในเป็ดลุกขึ้นมาต่อยในโชคในโชคก็ต่อยสวนคืนแล้วก็ใช้ปืนยิงหนึ่งนัดเข้าที่ลำตัวค่ะเพื่อนในเป็ดยิงสวนในโชคนะคะ

ส่วนความขัดแย้งนั้นไม่รู้เพราะว่าลูกชายไม่เคยเล่าให้ฟังค่ะ ไม่ไม่เคยบอกเลย คือแล้วปกติเขาเขาทำงานที่นี่นานยังครับแม่ โอ้ยสามเดือนจะได้
วันนี้ทีมข่าวได้พูดคุยกับร้านอีกร้านหนึ่งนะคะ
ก็คือร้านชื่อว่าแจ่วร้อนใบเงิน
ร้านนี้เป็นร้านที่ตั้งอยู่ระหว่างสองร้านที่มีปัญหากัน
อยู่ระหว่างร้านเอกมัยสี่แปดเจ็ดกับร้านพญายอ
ซึ่งวันนี้ไม่มีแล้วนะคะร้านนี้
เขาบอกเขาพาลูกน้องแล้วก็ญาติเก็บของไปแล้วค่ะ

ครับกลัวนะ กลัวไม่มั่นใจในความปลอดภัย ครับ
ถล่มใส่กันเป็นร้อยนัดแล้วร้านเขาอยู่ตรงกลาง
เขากับพนักงานต้องพาลูกค้าที่กินแจ่วร้อนในร้านกว่าสิบคน
หลบไปอยู่หลังร้านค่ะมีคนบาดเจ็บจากการวิ่งหนี
แล้วบางคนก็บอกว่าลูกกระสุนเฉียวลำคอเข้าไปนิดเดียว
ส่วนเขาศีรษะมีบาดแผลไม่รู้ไปชนอะไร

ปรากฏว่าพบว่ารถของตัวเองที่จอดไว้หน้าร้าน

ค่าซ่อมหลายหมื่นบาทไม่รู้จะไปเรียกร้องจากใคร
เพราะฉะนั้นปิดร้านหนีไปอยู่ที่อื่นดีกว่า
เพื่อความปลอดภัยค่ะ เตรียมเขาขึ้น
รถก็เสียหายเท่าไรหมื่นคนก็เกือบตายแล้วใครจะรับ อืมแต่คือตอน อืม ที่เศร้าขายไปเลย ที่เศร้าไปเลย
โอ้โหถึงขั้นเลิกขายเลย ใช่คือไม่ปลอดภัยแล้วไม่มั่นใจแล้วนะคะ

ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูทร

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายโชคเพียงรายเดียว
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ตอนนี้เตรียมออกหมายจับเพิ่มผู้ก่อเหตุที่เกี่ยวข้องนะคะ
สำหรับการตรวจสอบอาวุธสงครามตามภาพที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างติดตามตัวบุคคลในภาพมาสอบปากคำและให้ชี้แจงที่มาของปืนค่ะ
ยืนยันว่าคดีนี้มีผู้เสียชีวิตเพียงสองคนและเป็นคนที่ร่วมก่อเหตุในคืนนั้นค่ะ